ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะเจ้าของบ้านหลังหนึ่งบอกว่า
ฉันไม่รู้จักกลุ่มชายชะกันประมาณยี่สิบคนที่มาถล่มบ้านของฉันเลย
ไม่รู้จักจริงจริงนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าคือมากันยี่สิบ
แต่เขาบอกเห็นหน้าแว๊บเนี่ยเหมือนคุ้นหนึ่งคน
คนนี้เคยต้องคดีพยายามฆ่าแต่เขาบอกว่าเอาแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะ
เขาไม่รู้จักทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะแล้วมาทำแบบนี้
พฤติการก็คือมากันยี่สิบคนมาปลาของใส่หน้าบ้านเขา
มาเรียกชื่อเขาเขาก็บอกไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้อง
มาทำอะไรแบบนี้นะคะนี่เป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
คืออันนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดมันมีอยู่สองคลิป
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดส่วนอีกหนึ่งคลิปเป็นการไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
นี่เป็นภาพช่วงที่ผู้ชายยี่สิบคนเนี่ยพยายามจะเอาข้าวเอาของ
มาปลาที่หน้าบ้านหลังหนึ่งแล้วก็เรียกชื่อเจ้าของบ้านด้วย
ส่วนอีกหนึ่งคลิปค่ะเป็นคลิปไลฟ์สดไลฟ์สดขณะที่เข้าไปตรวจสอบ
เหตุชายชะกันยี่สิบคนใช้อาวุธไปถล่มบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังนี้อยู่กลางชุมชนสิทธรรมคุณนะคะซอยวัดบางย่าแพรกอำเภอพระ
ตามภาพจะเห็นว่าประตูเหล็กม้วนหน้าซึ่งอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน
ถูกของแข็งคว่างปลาถูกทุบตีประตูพังยุบเข้าไปด้านใน
พอพังยุบเข้าไปด้านในด้านในก็มีประตูกระจก
ประตูกระจกก็พังอีกกระจกแตกหมดเลยนะคะ

เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังเอาน้องหมาค่ะไปเข้ากรงกรงอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
ช่วงเวลานั้นเห็นกลุ่มชายชะกันมากันยี่สิบคนค่ะ

หลบก่อนเลยค่ะไม่รู้มาทำไมหลบก่อน
เพราะกลุ่มชายชะกันตะโกนเรียกชื่อเขา

แต่แอบจำหน้าหนึ่งในผู้ที่มาก่อเหตุได้
รู้แค่ชื่อเล่นด้วยนะชื่อว่าในต้น
ถูกจับคดีพยายามฆ่าสองวันก่อน

แต่ทีนี้เขาก็สงสัยแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะ
เขาก็แค่รู้ข่าวว่าเคยต้องโทษคดีพยายามฆ่าเนี่ยนะคะ

คนแปลก

เดินมา ผมก็เลยหลบ ครับพอหลบปุ๊บจะ
รเรียกผม ผม ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ครับ จับใครไม่ได้ก็

รู้ไหมว่าเป็นใครที่มาทำร้ายอะ เห็นหน้าไหม ชื่ออะไรชื่ออะไร ต้นไหนอะ รู้คนเดียว เห็นหน้า ชื่อต้น ต้นที่ถูกจับคดีพยายามฆ่า
ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาของการหาสาเหตุ
กลุ่มชายชะกันยี่สิบคนนี้มาเรียกชื่อเจ้าของบ้านทำไม
มาเอาข้าวของปลาหน้าบ้านเขาทำไม
ไปสอบถามลูกสาวเจ้าของบ้านค่ะบอกว่าเมื่อสองวันก่อนคุณนักข่าว
มีเหตุการณ์ยิงกันที่หน้าบ้านบ้านของหนูนี่แหละ
คือหลังเกิดเหตุในต้นไปมอบตัวทำเรื่องประกันตัวออกมา
พอตกกลางคืนก็ทำแบบนี้ตามคลิปเลย
ก็คือยกพวกยี่สิบคนมาถล่มที่บ้านค่ะ
โดยก่อนที่จะบุกเข้ามาโพสต์ด้วยบอกว่า
รวมพลที่หน้าวัดท้องคุ้ง
ตอนแรกตัวเองนั่งอยู่หน้ากล้องวงจรปิด
พอได้ยินเสียงปืนก็วิ่งขึ้นไปบนบ้านไม่รู้จะทำอย่างไรล่ะค่ะตอนนั้นลูกก็ร้องยังเอามืออุดปากลูกไว้เลยเพราะว่ากลัวค่ะ
แต่เธอบอกว่าดีนะที่มีกรงเหล็กอยู่
กลุ่มชายชะกันยี่สิบคนนี้ก็เลยเข้ามาในบ้านไม่ได้
หลังเกิดเหตุไม่นานค่ะตำรวจสายตรวจนำกำลังเข้ามาระงับเหตุ
กลุ่มชายชะกันยี่สิบคนเห็นว่ามีตำรวจมา

ตอนนี้ข้อมูลยังคงสับสนอยู่นะคะว่าเขามาทำอะไร
เหมือนรู้จักเจ้าของบ้านเพราะเรียกชื่อด้วย
แต่เจ้าของบ้านก็ยืนยันไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้อง

คือถ้ามาเรียกชื่อเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นกรณีผิดตัวนะ
แต่เดี๋ยวคงต้องมีการสอบสวนรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะคะ